เขาก็มีการจัดกิจกรรมเปิดให้กินฟรีไม่อั้นเลย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย

คืนแล้วก็คึกคักสุดไปเลย
เห็นไหมมองไปทางไหนก็มีแต่ประชาชนสวมใส่เสื้อสีเหลือง
มาเข้าแถวรับอาหารฟรีในงานกินฟรีทั้งลานค่ะ
นี่ชื่องานเขาคืออยู่ตรงจุดไหนคุณได้กินฟรีหมดอะ

จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ในพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษ
ซึ่งชมรมร้านอาหารภาคกลางคืนองค์พระปฐมเจดีเนี่ย
เขาร่วมกันจัดเฉลิมฉลองให้ประชาชนได้ลิ้มรสอาหาร
ของดีของอร่อยเมืองนครปฐมกันแบบฟรีกินกันไม่อั้นไปเลย
งานนี้นะคะมีร้านค้าในตลาดโต้รุ่งองค์พระปฐมเจดีกว่า สองร้อย ร้านเลยนะ
หอยทอดเอ้ยราดหน้าก๋วยเตี๋ยวไอศกรีมลอยฟ้าร้านเฉินง้วน
โชว์ลีลาโยนไอศกรีมให้ลูกค้ารอรับ
ถ้ารับไม่ได้ทำยังไงคุณ อดกิน ก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้กิน
มีทั้งความอร่อยมีทั้งความสนุกสนาน
มีทั้งความอิ่มอกอิ่มใจกันเต๊ะไปหมดเลย

รับยังไงเขาทำไงอะคือโยนอ๋อนี่ไงนี่ไง

ไม่โยนให้ลูกค้ารอรับ

คือมันไม่ได้ไปทั้งถ้วยใช่ไหม

ซึ่งเขาบอกว่านอกจากไอศกรีมแล้วก็ความสนุกสนานตรงนี้แล้ว

โต๊ะจีนพรชัยโภชนาโต๊ะจีนชื่อดังของเมืองนครปฐมค่ะ
ทำครัวสำเร็จให้บนรถบรรทุกเลย
โชว์การทำหูฉลามน้ำแดงด้วย
แล้วก็แจกให้ประชาชนได้กินฟรีกันอย่างจุใจ
นายบุญเสงสุธรรมโกศลหรือว่าเฮียตีบอกว่า
เขาตั้งใจจัดกิจกรรมนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล

ก็เลยตัดสินใจเอาหูฉลามน้ำแดงใส่เนื้อปูก้อนอย่างดีเลยนะ
เอามาร่วมแจกประชาชนให้ได้กินฟรีกัน
หูฉลามแท้มูลค่าหลักแสนบาทเลย